มีข่าวดีคุณผู้ชมใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะ
ปีหน้าครับมกราคมจะมีเงินเพิ่มมาอีกนะอันนี้ตามมติครม.เลย
ส่วนช่วงสิ้นปีใครจะไปงานเขาดาวน์ใครจะไปสวดมนต์ข้ามปี
เขามีบริการรถเมล์ฟรีด้วยแต่ว่าเส้นทางไหนบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มกันด้วยเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเพิ่มเงินพิเศษในเดือนมกราคมปีหกหก
ให้กับผู้ถือบัตร สิบสามล้านสองแสนคน ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยและได้รับผลกระทบโดยตรง
จากอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ราคาพลังงานที่ยังสูงต่อเนื่องและราคาสินค้าขึ้นด้วย
จึงมีมติเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้ผู้ถือบัตรอีกสองร้อยบาทครับคุณผู้ชมเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ได้วงเงิน สองร้อย บาทต่อเดือนก็จะได้เพิ่มเป็น สี่ร้อย บาท ส่วนคนที่ได้ สามร้อย บาทต่อเดือนจะได้เพิ่มเป็น ห้าร้อย บาทครับ
แต่ย้ำว่ามาตรการนี้จะเพิ่มให้เฉพาะเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ
และใครใช้บริการรถไฟทางไกลทั้งสายเหนือสายใต้และสายอีสานต้องรู้ไว้เลยเพราะนับตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้ารถไฟทางไกลจะเปลี่ยนไปให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละโดยขบวนปฐมฤกษ์ครับจะออกจากสถานีกลาง สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นขบวนดีเซลรางเพื่อการท่องเที่ยวไปอยุธยาส่วนรถไฟเที่ยว
คือขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกครับ โดยการเปลี่ยนมาใช้สถานีกลางจะมีขบวนรถไฟทางไกลรถด่วนขบวนพิเศษรถด่วนรถเร็วจำนวนห้าสิบสองขบวนเป็นสายเหนือสิบสี่ขบวนสายใต้ยี่สิบขบวนและสายตะวันออกเฉียงเหนือสิบแปดขบวนครับคุณผู้ชม แต่ขบวนรถธรรมดารถชานเมืองและขบวนรถนำเที่ยวเนี่ยยังให้บริการที่สถานีหัวลำโพงเหมือนเดิมครับ

และวัดอรุณ โดยจะให้บริการถึงตีสองของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังขยายเวลาเดินรถที่ผ่านสถานที่เขาดาวสำคัญสำคัญในกรุงเทพไปจนถึงตีสองนะครับของวันที่ หนึ่ง มกราคมเหมือนกันด้วยครับ